คุณผู้ชมคะจะอ่านข่าวไปก็รู้สึกสงสารแอลกอฮอลยังไงไม่รู้

ว่าเนี่ยพอกินเหล้าแล้วก็ขาดสติมีปัญหามีเรื่องราวเกิดขึ้น
รายนี้เขาบอกว่าเล่าเข้าปากองค์บากเข้าสิงค่ะ
หูเพี้ยนหูหาเรื่อง

ใครพูดอะไรไม่ได้พร้อมจะบวกตลอดเวลา

ประเด็นคือไปรุมต่อยผิดคนด้วยจ้า

เมื่อกี้น้องผมบอกว่าจะตามโรงพิเศษแล้วมึงบอกว่าเอาไงกับมัน

พี่หยุดไปเลย ไปไป

จากคลิปค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวเห็นไหมวิ่งมาพยายามจะแบบต่อยผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วมีจังหวะที่เขาเซเหมือนจะล้มอะ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองก็ได้จังหวะนี้วิ่งหนีไปเลยนะคะ
แล้วก็มีคนในคลิปตะโกนบอกว่าหยุดเลยนะหยุดถ้าไม่หยุดจะเรียกตำรวจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดคนเดินพื้นที่ปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็คือเพื่อนของผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ถูกต่อยนี่แหละ
เขาบอกว่าเพื่อนเขานั่งเล่นอยู่เฉยอยู่
อยู่ผู้ชายเสื้อขาวที่ลักษณะเหมือนเมาเหล้าก็พาพวกสี่ถึงห้าคนมารุมต่อยรุมกระทืบ
แล้วอ้างบอกว่าเพื่อนเขาที่สวมเสื้อสีเหลืองพูดไม่ดีใส่ที่บอกว่าเอากำปั้นไหม
ที่เขาบอกว่าตัวรุ่นน้องเขาบอกรถสตาร์ทไม่ติด
แล้วอยู่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองก็พูดขึ้นมาเลยว่าเอากำปั้นหรือเปล่า
ซึ่งเพื่อนเขาบอกว่ามันไม่ได้พูดมันนั่งอยู่เฉย

แต่ที่แน่คือเรียกเพื่อนสี่ห้าคนมารุมต่อยรุมกระทืบเลยค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในกลุ่มบ่อวิน

ใครรู้จักชายเสื้อขาวคนนี้ช่วยมาเคลียร์ด้วย

อย่าให้ต้องเป็นคดีความ

กินเหล้าก็กินแต่พอประมาณเนอะ